นอนอยู่อย่างนี้ไม่ได้นอนพักผ่อนนะคะ
ไม่สบายทำงานหามรุ่งหามค่ำ
ก็เลยป่วยนะคะสำหรับนักแสดงสาวสุดติสสายป่านอภิญญา
นั่นเองค่ะเพิ่งออกจากโรงพยาบาลหมาด

ก็เลยลุยงานต่อมาเดินพรมแดง

แต่เรื่องปอดบวมฉันสัมภาษณ์เวลาเดี๋ยวไว้ดูวันหลัง
อัปเดตเรื่องงานแต่งงานของเธอด้วยนะคะ
เห็นว่าจะเกิดขึ้นกรกฎาคมที่จะถึงนี้

นะฮะทุกอย่างตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะ

เป๊ะปั๊วปังแน่นอนค่ะ
น่าจะประมาณเดือนเจ็ดเดือนแปดแต่ว่าเรื่องของวันยังไม่ได้เคาะแบบเป็นวันที่น่าจะเร็วๆนี้ค่ะ
ภายในเดือนนี้แหละค่ะน่าจะน่าจะทราบว่าจะเป็นวันไหน
ดูเรื่องเขาเรียกว่าสภาพอากาศด้วยอะค่ะ
น่าจะในสวนค่ะคิดว่าค่ะคงจะเป็นสไตล์เราค่ะประมาณนั้น
น่าจะคล้ายกับไม่คือไม่ไกลตัวมากแล้วคงไม่ได้ดูเป็นแบบงานที่แบบใหญ่ขนาดนั้น
ไม่กลัวค่ะไม่กลัวคุยกันนานแต่เตรียมงานจริงก็ไม่ได้ใช้เวลาเยอะขนาดนั้น
จะทำทุกพิธีเลยไทยจีนแล้วก็ปาร์ตี้